คุณผู้ชมคะหลังจากที่ละครนาคีเนี่ยทำเรตติ้งกันแบบถล่มทลายอย่างที่เรารู้กันนะคะ
ล่าสุดทางทีมผู้กำกับแล้วก็นักแสดงเขาเดินทางไปที่คำชโนธค่ะ

โอ้โหได้เห็นเจ้าแม่นาคีตัวเป็นเลยคือสาวแต้วนะ
ตอนนี้ติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะต้องพูดอย่างนี้เลยคุณ
ใช่แล้วดูดีชาวบ้านมากันเยอะมากเลยนะคะคุณ
ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะสำหรับละครนาคีนะคะ
เมื่อวานนี้สองสามีภรรยาผู้จัดและผู้กำกับแดงธัญญาแล้วก็ออฟพงษ์พัฒน์ก็เลยขนทีมงาน
พร้อมกับนางเอกสาวแต้วนัทพรนะคะเดินทางไปทำพิธีบวงสวงปู่ศรีสุโธ
งานนี้สาวแต้วนางเอกของเรื่องนะคะที่รับบทเป็นเจ้าแม่นาคี
ได้ทำการรำบวงสวงถวายปู่ศรีสุโธนาคาราชนะคะ
กับเจ้าแม่ศรีปฐุมาแล้วก็ได้รับความสนใจจากประชาชนมายืนชม
และให้กำลังใจนางเอกสาวกันเป็นจำนวนมากอย่างที่คุณเห็นเนี่ย
แต่ละคนก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนะได้เจอเจ้าแม่นาคีตัวเป็นแล้วไง
ส่วนคำแก้วหรือว่าสาวแต้วเนี่ยจะได้จะรำได้อ่อนช้อยงดงามขนาดไหน
ชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
กดเลย กด กด กด กด แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป